ความเชื่อของผู้คนเรื่องของการกินอวัยวะส่วนต่างของเสือ
เพื่อเพิ่มพลังเพื่อบำรุงร่างกายนั้น

แล้วในหมู่ของคนจีนที่นิยมกินสัตว์ต่าง
เพื่อเพิ่มพลังให้กับร่างกายนั้น
ปัจจุบันนี้เขากินกันในรูปแบบไหน

จากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
ม้าน้ำช่วยเพิ่มแคลเซียม บำรุงกระดูก
เขากวางมีสรรพคุณบำรุงเลือดและสมอง
กระเพาะปลาช่วยสร้างคอลลาเจน

ถูกนำมาเป็นส่วนผสมในยารักษาโรค
เพราะมีความเชื่อตามตำราหมอหลวง
สมัยราชวงศ์หมิงว่ามนุษย์ป่วยส่วนไหน

ร้านแพทย์แผนจีนย่านเยาวราชบอกว่า
ปัจจุบันมีผู้ป่วยที่รักษาโรคด้วยวิธีนี้

สำหรับวิธีการรับประทานยาสมุนไพรจีนนะคะ

ที่เป็นส่วนประกอบของสัตว์และพืช

เพื่อดื่มรับประทานรักษาโรคค่ะ
แต่ปัจจุบันนะคะมีนวัตกรรมใหม่ค่ะ
นั่นก็คือต้มสำเร็จพร้อมดื่มแบบนี้ค่ะ

ที่ไม่สะดวกนำยากลับไปต้มที่บ้านด้วยค่ะ
ส่วนใหญ่กลุ่มคนที่รักษาโรคด้วยวิธีโบราณนี้
คือคนจีนที่มีความเชื่อตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ

และผ่านการนำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ตามตำราหลวงนะคะก็จะมีหลายวิธี
ซึ่งเอามาดองหรือจะเอามาต้ม
หรือจะเอามาตุ๋นกับ เนื้อสัตว์อื่นนะคะ
หรือว่าเป็นสมุนไพรจะปรุงทานกันค่ะ
ถ้าเป็นสัตว์ใหญ่ถ้าเชื่อว่าสมัยนี้หายากมากแล้ว
ซึ่งเกี่ยวกับกฎหมายของประเทศจีนด้วย

ที่จะมีสงวนสิทธิ์ที่จะล่าสัตว์
แล้วก็มีการควบคุมในการค้าขายส่วนต่างของสัตว์อยู่แล้วค่ะ
ซึ่งตอนนี้วัตถุดิบก็หายากแล้ว

ใช้ดองเหล้าเป็นยาบำรุงกระดูก

บันทั้งไทยและต่างประเทศไม่มีการบริโภคกระดูกเสือเพื่อรักษาโรคแล้ว
เนื่องจากเป็นสัตว์สงวนหายากและผิดกฎหมาย
วัชรพงษ์ชัยงามถ่ายภาพ กมลวันการีพัฒน์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน